วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคดียิงเอ็กซ์จักริจพนิษฐาติกรรม
อดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
สารชั้นต้นมีคำพิพากษาไปแล้ว
วันนี้สารอุทธรณ์นัดฟังคำพิพากษานะครับ
ซึ่งสารได้พิพากษากลับของสารชั้นต้น
จำเลยสองคนสำคัญในคดีนี้
ก็คือหมอนิ่มแพทย์หญิงนิธิวดีภรรยาของเอ็กซ์จักริดนะครับ

สารชั้นอุทธรพิพากษากลับยกฟ้องนะครับ
ขณะที่แม่ของหมอนิ่มหรือว่าแม่ยายของเอ็กซ์จักริดนั้น

แต่ว่าชั้นอุทธรพิพากษาประหารชีวิต
แต่สารภาพก็เลยลดโทษนะครับ

พนิพาติกรรมนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
ต้องหยุดโลดแล่นในวงการกีฬายิงปืนที่เขารัก

เพราะทนไม่ได้ที่ลูกสาวคนเดียวของเธอ
ทำร้ายร่างกายและจิตใจบ่อยครั้ง

ทำให้วันนี้เธอต้องมาฟัง
คำพิพากษาที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
ในฐานะจำเลยอีกครั้ง
จ้างวานฆ่านายจักริดพนิษฐผาติกรรม ที่อัยการศาลจังหวัดมีนบุรีเป็นโจทก์ฟ้อง
นายเจียรศักดิ์กลิ่นคล้ายมือปืน นางสุรางดวงจินดาแม่หมอนิ่ม
แพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศหรือหมอนิ่ม นายสันติทองเสม
หรือทนายอีทและนายธวัชชัยเพชรโชธคนขี่จักรยานยนต์
เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงห้า ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
จ้างหวานใช้ยุโยงส่งเสริมให้ฆ่ามีและพกพาอาวุธปืน
และยิงอาวุธปืนในที่ทางสาธารณะ
โดยสารอุทธรพิพากษาแก้โทษให้ยกฟ้องหมอนิ่ม
จากเดิมที่พิพากษาประหารชีวิต
เนื่องจากหลักฐานยังฟังไม่ได้ว่าเป็นคนจ้างวาน
แต่พยานหลักฐานที่นำสืบเข้ากับบันทึกคำให้การรับสารภาพ
ของนางสุรางว่าเป็นผู้จ้างวาน
โดยให้เจ๊แหม่มซึ่งตำรวจกันไว้เป็นพยาน
ติดต่อกับทนายอีทให้จ้างมือปืน
และคนขี่จักรยานยนต์ไปสังหารเอ็กซ์
ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คนละ สองแสน บาท
โดยสารพิพากษาให้ประหารแม่ของหมอนิ่ม
แต่ให้การเป็นประโยชน์จึงลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ระหว่างสารอ่านคำพิพากษาหมอนิ่มได้ร่ำให้ออกมา
ขณะที่นางสุรางยืนฟังคำพิพากษาด้วยสีหน้าเรียบเฉย
ซึ่งทนายความได้เตรียมหลักทรัพย์รวมหนึ่งล้านบาท
เพื่อขอประกันตัวสู้คดีในชั้นศาลดีกา
โดยสารให้ประกันตีราคาหลักประกัน หนึ่ง ล้านบาท
โดยกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล
ส่วนแนวทางสู้คดีหลังจากนี้
ทนายชำนาญชาดิตระบุว่า
หากครอบครัวทางฝั่งผู้ตายไม่มีการยื่นขอสู้คดีในชั้นศาลดีกา

คงต้องสู้คดีในชั้นศาลดีกาต่อไป
ว่าทางโจทย์ก็คือพนักงานอายการ
ท่านจะ ดีกาไหม
ในส่วนของโจทก์ร่วมจะฎีกาไหม
ถ้าไม่มีดีการ์ในส่วนของคุณหมอก็คงจบ
แต่ถ้ามีเราก็คงต้องแก้ดีกาไป
สภาพจิตใจก็เป็นปกติของคนที่ท่านสูงอายุแล้วนะครับ
รู้สึกจะประมาณ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ละ

ก็สารชั้นต้นยกฟ้อง
แต่พอสารอุทธรณ์พิพากษากลับ
ก็มีความ ไม่สบายใจเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ

ส่วนทนายอีทศาลพิพากษาลงโทษประหารสถานเดียว
โดยเจ้าตัวไม่มาฟังคำพิพากษา
ซึ่งสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่ามีพฤติการหลบหนี

ขณะที่มือปืนและคนขี่จักรยานยนต์

พร้อมให้จำเลยที่ หนึ่ง สอง สี่ และ ห้า
ร่วมกันชดใช้เงิน สองล้านห้าแสนบาท
ให้กับครอบครัวนายจักริด

สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตสถานเดียว
นิ่มและทนายอีทส่วนมือปืนและคนขี่จักรยานยนต์

ขณะที่นางสุรางให้ยกฟ้อง
คดีนี้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพัน
ขณะที่เอ็กซ์ขับรถยนต์สปอร์ตจากบ้านพักในซอยรามคำแหง หนึ่งร้อย
เพื่อไปหาภรรยาตามนัดที่บ้านพักในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อย
ระหว่างทางเอ็กซ์ถูกมือปืนตามประกบยิง
และเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาล
เป็นการปิดตำนานนักแม่นปืนระดับพระการ
ที่ต้องมาตายเพราะปืนจากคนใกล้ตัว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน